กรณีที่สาวลำปางอายุ ยี่สิบสอง ปี
ถูกชายสี่คนรุมข่มขืนและถ่ายรูปเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
ทำให้เธอเกิดความอับอายนะคะ
ไลน์ไปขอโทษขอโทษคุณพ่อคุณแม่
ขอโทษที่ทำให้ครอบครัวอับอาย
แล้วก็ตัดสินใจกินยาฆ่าตัวตาย

ส่วนเรื่องของการติดตามตัวแก๊งทรชนสี่คน

ทั้งสี่คนเตรียมออกหมายเรียกโดยเฉพาะอดีตผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดตากนะคะ

เข้าพบพันธ์ตำรวจเอกไรสิทธิพรมปฏิมา
ผู้กำกับการสพเมืองลำปางและชุดสืบสวน
ไปติดตามความคืบหน้าคดีที่หญิงสาวที่อ้างว่าถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดตากพร้อมพวก
ลวงไปข่มขืนที่โรงแรมเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา

ต้องกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายนะคะ
แต่ว่าญาติช่วยเหลือได้ทัน
แต่ว่าตอนนี้อาการค่อนข้างสาหัส

เดินทางไปพบประธานชมรมช่วยเหลืออาทยากรรม
ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจเลยค่ะหลังจากที่ปรึกษาและทางชมรมให้คำปรึกษาด้านกฎหมายเป็นอย่างดี
จนคดีมีความคืบหน้าไปมาก
นายอัจฉริยะประธานชมรมเนี่ยเปิดเผยหลังจากที่เข้าหารือกับผู้กำกับสภ.เมืองลำปาง
พูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมง
ทางชมรมบอกว่ามีหลักฐานเป็นภาพถ่ายภายในโรงแรมที่เกิดเหตุ รวมถึงรายชื่อ และเบอร์โทรศัพท์ของบุคคลที่จองห้องพักรวม สาม คนในวันนั้น
แต่ผู้เสียหายเนี่ยมีการให้ข้อมูลว่าคนที่ก่อเหตุมาเป็นแก๊งมีสี่คนด้วยกันจำหน้าได้สองคน
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบว่าที่จำหน้าได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนสามารถยืนยันตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคน
เตรียมออกหมายเรียกอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหาที่บอกว่าเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดตากนี่นะคะ
เป็นคนที่โทรศัพท์มาบอกแม่เนี่ยบอกว่าเตรียมเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ฟังเสียงประธานชมรมช่วยเหลืออาทยากรรมที่ยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวผู้เสียหายค่ะ
นี่เอาคนเดียว คนเดียวคือนายนพดล ตอนนี้พบว่าหนึ่งคน
รวมอยู่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็อยู่ที่นี่แหละในการรวบรวมนะ
อยู่คนเดียวตอนนี้ที่ชัดเจนเพราะว่ามีทั้ง การเปิดห้อง นะครับแล้วก็มีทั้งข้อความอะไรต่างๆแล้วก็มีทั้งตัวผู้เสียหายก็ยืนยันมาแล้ว
เขาเขียนได้เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เขาเขียนได้ไหมนะ
เพราะว่าทุกครั้งก็จะให้เขาเขียน นะครับ
ตัวเขาบอกว่าตัวผู้ชายนะครับ
ที่พาน้องเข้าไปบอกว่ามีการเปิดสองห้อง
อ่าแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายสามคน อยู่ห้องหนึ่ง
น้องผู้หญิงนี่อยู่ห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย

ไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องไปดูที่เกิดเหตุอีกที
ลุงของหญิงสาวผู้เสียหายเปิดเผยบอกว่า
ญาติยังคงติดใจในหลายประเด็นที่เกิดขึ้น
แล้วก็เรียกร้องให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน
สพเมืองลำปางที่ทำคดีนี้ด้วย
จากก่อนหน้านี้ตอนที่เข้าไปแจ้งความ

ให้แต่ทำก็คือการลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นนะคะ
ฟังเสียงญาติผู้เสียหายค่ะ ร้องขอให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนไหมครับหรือว่าคนเดิมอยู่ครับ ก็พนักงานสอบสวนจริงๆก็อยากจะให้เปลี่ยน
สำหรับอาการของผู้เสียหายหญิงสาวคนนี้
ตอนนี้ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์

เพราะว่าสารเคมีจากยาฆ่าแมลงที่กิน

จะสามารถย้ายผู้เสียหายกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลน่าน
ซึ่งเป็นบ้านเกิดได้หรือไม่ค่ะ